อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ชิมกันเพราะว่าหนึ่งปีมีได้ทานแค่ครั้งเดียวก็คือทุเรียน

แต่ว่าทุเรียนที่จะพาไปทานเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่เคยเห็น

มันคือทุเรียนพันนมสาวของวัดนาทวี
ที่จังหวัด สงขลา สงขลานะนาทวีสงขลา

ก็ว่ากันว่าเป็นสายพันธุ์เดียวนะครับที่ยังคงอนุรักษ์ทุเรียนพันธุ์นี้เอาไว้

เนื่องจากที่ดินของทางวัดนาทวีได้รับบริจาคจากชาวบ้านมานานแล้ว

และที่สวนแห่งนี้ก็มีทุเรียนพันนมสาวอยู่เก้าต้น

แต่ละต้นมีอายุไม่ต่ำกว่า๑๕๐ปีครับ

แต่ละปีจะออกลูกให้ทานกันในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม

ปีนี้โอ้โหเขาบอกว่าออกมาเป็นพิเศษเลยทีเดียว

ทางวัดก็เลยนี่แหละครับนำมาแจกให้กับสาธุชน
คนที่เดินทางมาทำบุญที่วัดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและชาวต่างชาติครับ

ก็เลยอยากเชิญชวนคุณผู้ชมไปกินทุเรียนนมสาว

เขาบอกว่าจุดเด่นของทุเรียนพันนมสาวเนี่ย
เป็นทุเรียนพันธุ์บ้านที่มีชื่อเสียงมานาน

ทุเรียนพันนมสาวค่อนข้างหาทานยากแล้วนะ
อย่างที่ผมบอกแทบจะไม่มีให้เห็นแล้ว
ที่เหลืออยู่เนี่ยก็ที่สวนของวัดนาธวีแห่งนี้
นี่แหละครับที่ยังคงอนุรักษ์เอาไว้
โอ้โหสืบทอดมาเป็นร้อยปีแบบนี้นะคะ
ใครที่อาจจะยังไม่เคยลิ้มลองเป็นสายทุเรียนเนี่ย

ทั่วประเทศเรามีของเด็ดอร่อยแน่นอน